เกิดขึ้นในวงการบันเทิงเยอะมากเพราะว่ากรณีตบสถานเมืองที่มี
นักแสดงสาวแพทย์นับประพาร่วมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเนี่ยยังไม่ทันจะจางไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดมีประเด็นดราม่าของวงการบันเทิงเกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งแล้ว
ใช่แล้วค่ะสำหรับหนุ่มแบงค์นะคะ
ที่ได้โพสต์ข้อความแบบดุเดือดเลย

ที่เข้ามาทำร้ายร่างกายเพื่อนซีของเขาคุณยักษ์

ที่ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้ามีเลือดไหล
และข้อความแท็กหาคู่กรณี

สถานีตำรวจภูทรบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ

มีบาดแผลบริเวณใบหน้าและนิ้วก้อยฉีก
โดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้
ที่หน้าร้านกาแฟบริเวณปากซอยบางนาตราด สามสิบเก้า
ขณะที่นักดนตรีชื่อดังกำลังถอยรถออกมา

คู่กรณีจึงบีบแตร่ใส่และขับรถไปจอดดักหน้า
และเดินลงมาจากรถมาต่อว่ากัน
ซึ่งยักษ์ได้บอกคู่กรณีให้กลับไปที่รถ

แต่ฝ่ายนั้นกลับต่อยเข้าไปที่ใบหน้า
จึงลงจากรถและมีการฉุดกระชากกัน

หลังจากการสอบสวนและทางคู่กรณียอมรับว่า

ก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันได้

ซึ่งฝ่ายคู่กรณีขอโทษทุกคน
รวมทั้งแฟนคลับของวงแคลชด้วย
และรับปากจะใช้สติให้มากขึ้น
โดยหลังจากนี้จะลงขอโทษในเฟซบุ๊กอีกด้วย
ในส่วนคดีความแม้ทั้งสองฝ่ายจะเจรจายอมความกันได้
แต่ก็ต้องดำเนินไปตามขั้นตอนของกฎหมาย

ว่าจะโดนปรับหรือต้องส่งฟ้องศาล
โอ้โหนี่ขนาดเป็นคุณยักษ์นะคะคุณยังโดนขนาดนี้เลย
ขับขี่บนท้องถนนยังไงก็ต้องใจเย็นมีสติกันนะคะ

อยู่บนพื้นฐานของการให้อภัยซึ่งกันและกันนี่แหละค่ะ

แต่ว่าก็ต้องดำเนินไปตามคดีความตามกฎหมายนะคะ